มาดูเรื่องของเด็กที่ติดอยู่ในรถอีกแล้ว
เกิดขึ้นแบบนี้ก็ต้องเตือนคุณพ่อคุณแม่แหละ
อย่าทิ้งลูกไว้ในรถโดยเด็ดขาด

ใช่๑ขวบหกเดือนเองเท่านั้น

แต่ว่าโอ้โหคนข้างนอกแล้วก็คุณพ่อ

ช่างกุญแจแล้วก็พนักงานภายในปั๊มน้ำมัน
กำลังเข้าช่วยเหลือหนูน้อยวัยหนึ่งขวบหกเดือน
หลังติดอยู่ภายในรถพลิกอัพ

ที่ปั๊มน้ำมันปตทสวัสดิการกองบิน ยี่สิบสาม
ถนนทหารตำบลหมากแข้งเขตเทศบาลนครอุดรธานีนะครับ

ซึ่งเจ้าหน้าที่ต่างช่วยกันนำอุปกรณ์
อดเข้าไปทางกระจกฝั่งคนขับ
เพื่อที่จะปลดล็อกประตูให้ได้
แต่ก็ยังไม่สามารถเปิดออกได้นะครับ
เด็กเนี่ยก็ไม่นิ่งคุณเด็กก็เล่นไปเล่นมา
พอเจ้าหน้าที่สอดเด็กก็นึกว่ามีอะไรมาเล่นตรงนี้
คือเด็กเขาไม่รู้อีโน่ไม่รู้ไม่รู้เรื่อง

บางครั้งเด็กก็เต้นไปเต้นมาเพราะว่าในเพลงเปิดในรถเปิดเพลงอยู่
แต่คนที่เต้นอยู่ข้างนอกก็คือคุณพ่อ
คุณพ่อใจเต้นรัวเลยนะฮะกังวลใจมากเลยนะครับ
คอยร้องบอกลูกสาวให้เอาไปนั่งเฉยลูก
ไปนั่งอยู่ฝั่งคนนั่งนู่นฝั่งผู้โดยสารนู่น
จะได้สะดวกในการที่จะปลดล็อกประตูกัน
กระทั่งผ่านไปเกือบสามสิบนาที
ช่างน้อยหรือว่าช่างนฤทธิสุธิชัยวัฒน์
ขี่รถจักรยานยนต์พร้อมด้วยเครื่องไม้เครื่องมือ
ผ่านมาพอดีก็รีบให้การช่วยเหลือ
ใช้เวลาไม่ถึงสามนาทีนะครับก็สามารถปลดล็อกประตูได้สำเร็จ
ทำให้คุณพ่อตอนนี้โอ้โหโล่งใจเลยนะฮะ
แล้วก็รีบยกมือไหว้ขอบคุณแล้วก็ไปอุ้มลูกปลอบใจเลย
คุณพ่อเล่าให้ฟังบอกก่อนเกิดเหตุ
กำลังจะพาลูกสาวไปส่งให้คุณยาย
เพราะว่าตัวคุณพ่อเองต้องไปทำงาน
ก็แวะมาเติมน้ำมันสักหน่อยก่อน

ปรากฏว่าเปิดประตูไม่ออกซะแล้ว
ว่าลูกสาวคงเดินข้ามมาที่ฝั่งคนขับ
หลังจากเห็นคุณพ่อเดินลงจากรถไป
แล้วก็ลูกสาวเนี่ยก็ซุกซนตามภาษาเด็กนะฮะ
มือหรือไม่ก็แขนลูกสาวอาจจะไปโดนตัวล็อกประตู

อันตรายเหมือนกันการที่สตาร์ทรถทิ้งไว้อยู่ด้วยนะคุณนะ

เกิดเด็กไปเหยียบคันเร่งหรือไปปัดโดนเกียร์โดนอะไร
ตอนข้ามไปข้ามมาอันตรายใหญ่เลยนะครับ